ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความรักของแม่เป็นความรักที่เป็นสากล
ไม่ว่าเชื้อชาติใดอยู่ที่ไหนก็รักลูกและยอมเหน็ดเหนื่อยเพื่อลูก
อะไรที่ทำไม่ได้หรือแม่เคยขาดโอกาส
แม่จะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้โอกาสที่ดีนั้น
ครอบครัวที่มาเกมต่อชีวิตของเราในวันนี้นะครับมาไกลจากจังหวัดแม่ห้องศรครับ
เราไปชมเรื่องราวของครอบครัวนี้พร้อมกันเลยครับ
မမဖဲနေလဲမစကောလဲဝမောလေလေနေကမနီကမနီလဲအညာမောလေ เราเป็นคนไทยอยากพูดไทยได้ อ่านได้เขียนได้ เหนือคนไทยคนอื่นๆ
เป็นคนไทยเหมือนกัน แต่ทำไมไม่เท่ากัน
แม่ชื่อมูแก้ว วัดจางโพชม อายุ สี่สิบสี่ ปี ที่บ้านมีกาห้าคง
มีพ่อมีแม่มียาย ลูกคนโตเป็นผู้หญิง ลูกคนเล็กผู้ชาย
หนูชื่อเด็กหญิงวรรณพรวจำพวงชองค่ะ ชื่อเล่นหวานค่ะ ตอนนี้อายุ สิบห้า ปีค่ะ ทำอาชีพการเกษตรค่ะ
ที่บ้านทำไร่ทำสวน ที่ไร่ก็ปลูกข้าว
ที่สวนปลูกข้าวโพด รายได้เฉลี่ยต่อวันวันละห้าสิบบาทค่ะ
หนูช่วยที่บ้านทำกับข้าวหุงข้าว แล้วก็ทำอาหารค่ะ
ส่วนนอกบ้านก็ช่วยหาข้าวโพดปลูกข้าวค่ะ
ผมชื่อ หมอทุงเงวัดจันทร์ปัวชน อายุ สี่สิบเจ็ด ปี เวลาไปทำงานไปกาแฟไปกับลูก
ลูกช่วยเตะกับข้าวไปกับหมู่บ้าน
เลย ครูใหญ่ก็ไปด้วย
บางทีถ้าลูกสาวไม่ไปเรือก็ไปช่วยทำงานถือเจาะถือมีดช่วยทำกับข้าว
ต้นห่อข้าวไปเองค่ะ เตรียมกับข้าวแล้วก็จานช้อนห่อใส่ใบตองค่ะ
ทุกวันนี้แม่ไปเช่านาของคนอื่นมาทานา ถ้าได้เยอะก็ให้ยี่สิบถาง ถ้าไม่เยอะก็ให้สิบถาง
ข้าวที่เราปลูกไว้กินเอง บางปีก็พอกินบางปีก็ไม่พอกิน
บางวันก็ทำทั้งวันเลยส่วนหรือไม่บางวันก็ทำแค่ครึ่งวันก็เสร็จค่ะ
ก็เหนื่อยอยู่ค่ะแต่ก็สนุกค่ะ
หนูชอบไปช่วยพ่อกับแม่ทำงานในในวันหยุดค่ะ สนุกค่ะ
อย่างข้าวโพดก็ไปปลูกข้าวโพดแล้วก็หัดค่ะ
ไร่หนึ่งก็มีเป็นพันต้นค่ะ มันก็จะเป็นเขาค่ะ แล้วก็เป็นเนินเขา
ทำแล้วก็มีรายได้แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ

เวลาไปทำงานค่อนข้างอันตราย ข้างบนมันสูง
ถ้ามีคนจ้างให้ไปเกี่ยวข้าวก็ไป ไปถอนหญ้าก็

ปวดขาแก่แล้วขาไปไม่ค่อยไหวก็เลยพี่สาวมาช

ตอนนี้มีหนี้อยู่หกหมื่นบาทค่ะ

เขาทาไร่ทานายมาขาดทุน

จะได้ไม่ลำบากเหมือนเรา

หนูชอบไปเกาะยาย

ยายเป็นคนที่ชอบเล่านิทานค่ะ

กะดอเดชกะดอเลมอคลี ก็สุขภาพดีค่ะ

แต่ว่าก็จะไปให้ได้ค่ะ

ตัวแม่เองไม่มีโอกาสได้เรียน

ช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่
เลยไม่ได้เรียนหนังสือค่ะ

ลูกเป็นความหวังของแม่ค่ะ
หนูชอบสอนแม่ให้อ่านและเขียนหนังสือค่ะ
แม่อยากอ่านและเขียนภาษาไทยได้

หนูได้เงินไปเรียนจากแม่วันละสิบถึงยี่สิบบาทค่ะ
ก็พอค่ะ เพราะว่าห่อข้าวไปกินค่ะ
พ่อก็จะทำไว้ให้ มีเพื่อนๆนักเรียนด้วยกันประมาณ ยี่สิบ คนค่ะ
ก็เป็นรถกระบะแต่ว่ามีหลังคาให้ค่ะ
ออกจากที่นี่ประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะ
ทางที่นี่ก็บางตอนก็จะขรุขระเป็นหลุมค่ะ

ถ้าเกิดขับรถประมาทแล้วก็จะตกเหวลงไปได้ค่ะ
กลางคืนก็จะอันตรายกว่ากลางวัน

ไปเรียนในโรงเรียนในอำเภอค่ะ
ไกลจากบ้านประมาณยี่สิบกิโล
ลงเขาใช้เวลาเยอะแล้วก็ลำบากค่ะ
เป็นห่วงลูก ไม่อยากให้กลับมือค่ะ

เวลาคะแนนผลสอบออกมาหนูก็จะเอาใบเกรดให้แม่ดูค่ะ
ตอนนี้ได้เกรด สามจุดสี่สาม ค่ะ
ได้ที่เจ็ดของห้องเรียนค่ะ
หนูอยากให้แม่รู้สึกภูมิใจในตัวหนู
หนูอยากเรียนคณะนิติศาสตร์ค่ะ
หนูอยากเรียนให้จบสูงๆแล้วกลับมาพัฒนาบ้านเกิดหนูค่ะ
เพื่อให้พ่อกับแม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ

แม่ชอบทอเสื้อกระเป๋าพวกนั้นให้หนูใส่ค่ะ

แม่ทอเสื้อให้หนูด้วยความรักค่ะ
มาให้ลูกมีอนาคตที่ดี
แล้วอยากได้ทุนเพื่อใช้หนี้ค่ะ

พ่ออยากให้ลูกได้เรียนสูงๆ

พ่อกับแม่เป็นคนดีมากๆเลยค่ะ
ความฝันของหนูหนูอยากได้ทุนการศึกษาเพื่อเรียนต่อค่ะ
หนูอยากเรียนถึงปริญญาหนูจะสู้ค่ะ
ถึงแม้หนทางมันจะลำบากแต่หนูก็ยังอยากจะเรียนค่ะ
หนูอยากตอบแทนพ่อกับแม่ด้วยการเรียนให้จบแล้วก็มีงานทำค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นชนเผ่าแต่พ่อกับแม่ก็อยากให้เราได้เรียนได้เป็นเหมือนคนไทยทั่วๆไปค่ะ
พ่อกับแม่ทำเพื่อหนู หนูรักพ่อกับแม่มากค่ะ
ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่
ประโยคที่ ผมฟังแล้วผมตื้นตันมากเลยนะครับ คงอบอุ่นมากเพราะเป็นเสื้อผ้าที่พ่อแม่
เราไปพูดคุยกับครอบครัวของแม่หมูแก้วจากแม่ห้องศรกันครับ
แม่สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับหลานสวัสดีลูกป้าสวัสดีครับ
แม่พ่อ จริงแล้วชื่อน่ารักมากเลยนะแม่มูแก้วพ่อหมอทูเงล
ผมออกเสียงถูกไหมฮะ มีชื่อเล่นไหมครับ

แม่แฮะ ขออนุญาตเรียกแม่แฮะนะฮะ
ง่ายกว่าถ้าเรียกแม่ง่ายกว่าเยอะเลยน้องหวานนะลูก
แล้วก็คุณป้าก็คือเป็นพี่สาวของแม่ใช่ไหมลูกเป็นพี่สาวของแม่มูแก้ว
แม่หมูแก้วอยู่อำเภออยู่หมู่บ้านอะไรครับ

ตอนนี้ลักษณะพื้นที่ของบ้านแม่ออเนี่ยก็คืออยู่บนภูเขา

แต่เห็นบอกว่านะแม่มูแก้วเนี่ยเป็นคนไทยภูเขานะครับ
ที่มีเชื้อสายชาวปากากยอนะครับหรือที่เรียกง่ายก็คือชาวกะเหลี่ยงนั่นเอง
ซึ่งคนไทยเหมือนกับพวกเราแต่สิ่งที่พวกเขาขาดนั่นก็คือโอกาสหลายอย่างครับ
เพราะว่าบ้านหลังนี้นะฮะของพวกเขาที่อยู่กันเนี่ย
ถนนหนทางการเดินทางไปหมู่บ้านของบ้านแม่หมูแก้วเนี่ยเป็นทางชัน
วิ่งรถผ่านเขาไปหลายเขามาก แต่เราชินไหมลูก
ชินแล้วค่ะเพราะว่าใช้เส้นทางนี้ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ

การเดินทางที่ยากลำบากครับแล้วก็ความยากจนของครอบครัวนี้
ทำให้แม่มูแก้วนั้นหมดโอกาสทางการศึกษาไม่ได้เรียนหนังสือ
ความฝันสูงสุดของแม่ก็คืออยากอ่านหนังสือออก
ค่ะ อยากอ่านหนังสือออก อยากเขียนได้เหมือนคนไทยทุกคน
แล้วตอนนี้พอเขียนได้บ้างไหมครับแม่
พอเขียนได้แต่ชื่อค่ะเพราะลูกสองเขาสอนทีละตัว
คุณครูหวานเนี่ยเหรอสอน ค่ะ

สอนให้เขียนทีละตัวทีละตัวเขียนได้ค่ะ
หนูมีแบบเรียนกอไก่อะไรไหมที่บ้านอะ

เดี๋ยวจัดให้เอาไปแปะไว้ข้างฝาบ้านเลย

ลูกเก่งแล้วครูครูหวานนี่เก่งแล้ว
เดี๋ยวครูหวานช่วยสอนให้นะครับ
จ๋าตอนนี้แม่มูแก้วทำอาชีพอะไรครับ
ทับที่ทำไร่ทำสวน
ถ้ามีคนให้ไปถอนย่าก็ไปให้เกี่ยวข้าวก็ไป
หาข้าวโพดก็ไป ไปทุกอย่าง

คือเงินที่ได้มาก็เหมือนหาวันใช้วันใช่ไหมครับ

ซื้อกับข้าวเก็บไว้ให้ลูกเพื่อไปโรงเรียน
ทีนี้เกษตรก็ทำรับจ้างทั่วไปก็ทำ

คือทุกคนในบ้านช่วยกันทำงานหมดเลย

ยายก็เจียงหัวเขาก็ไป
รู้สึกยังไงครับที่ทุกคนในบ้านช่วยกันทำงานแบบนี้

ที่ครอบครัวเราช่วยกัน
เวลาทำงานไปก็เราไปถ้าครอบครัวมีความสุขนะคะ

คำพูดของเด็กคนนี้ที่หลุดออกมาจากปากนะฮะ

เขามีความเชื่อว่าคนขยัน

เพราะว่าถ้าคนที่ขยันไม่มีวันอดตายแน่นอนค่ะ
เหนื่อยไหมเวลาช่วยพ่อแม่ทำงาน

ค่ะ เพราะได้ช่วยพ่อแม่อยู่กับพ่อแม่ค่ะ
แล้ว พี่เอเห็นหนูเดินไปอะลูก
เวลาไปตัดข้าวโพดเห็นบอกว่าไล่ข้าวโพดคว่างมากเลย

ก็ต้องช่วยพ่อแม่เก็บข้าวโพดอะไรอย่างนี้เหรอลูก

เดินทีก็ต้องขึ้นเขาไปกันอย่างนี้เหรอ?

ถ้าช่วงไหนที่รถไปได้ก็ขับรถไปค่ะ
นี่คือเรื่องของการทำงานนะฮะ
ส่วนในเรื่องของการเรียนเห็นบอกว่า
โรงเรียนเนี่ยต้องเดินทางแบบมีทั้งเขา

ไหมลูกโรงเรียนมีเหวก็มีนะฮะที่เดินไปอะ
แล้วทางมันก็ไม่ได้เป็นทางที่เป็นลาดยางตลอดใช่ไหมลูก

ค่ะ แล้วก็บางที่ก็มีหลุมด้วยค่ะ

ไม่กลัวค่ะเพราะว่ารู้สึกชินแล้วค่ะเหมือนเป็นบ้านเราก็รู้สึกปลอดภัยค่ะ
ทำไมหนูถึงได้รักการเรียนมากลูก
เพราะหนูอยากทำความฝันหนูให้เป็นจริงค่ะ

อยากเรียนรู้เรื่องกฎหมายแล้วก็กลับมาช่วยบ้านเกิด ให้พวกเราชาวปากายอมีสิทธิเท่าเทียมกับคนไทยคนอื่นๆค่ะ
ตั้งใจนะลูกนะความฝันหนูต้องสำเร็จแน่เพราะเห็นบอกว่าการเรียนของหนูก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน

ค่ะ สามจุดสี่สาม

เขาเรียนดีมากนะแม่เขาเรียนเก่งมาก
ถ้าได้วันนี้แม่ภูมิใจมาก ถ้าได้เรียนสูงๆจบปริญญาตรีแม่ภูมิใจมาก
ถ้าได้เรียนสูงและได้จบปริญญาตรีแม่จะภูมิใจมาก
อีกไม่นาน เห็นบอกว่าได้เงินไปกินโรงเรียน

แล้วสิบบาทนี่หนูไปใช้อะไรพอเหรอลูก
พอค่ะเพราะว่าห่อข้าวมากินกับเพื่อนค่ะ
คือวันที่แม่ให้ไปเนี่ยก็กินแต่ข้าว

ค่ะ ก็เก็บไว้เป็นค่าอุปกรณ์การเรียนค่ะ
เวลาที่ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้หนูก็ไม่ต้องแบร์มือขอแม่อีก

ก็เอาเงินที่เราเก็บเนี่ยไปซื้อเอง

นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะเขามีเพียงแค่สิบบาท
จะกินจะใช้ก็ต้องระมัดระวัง
ประโยคนึงที่พี่เอได้ยินแล้ว
น้ำตามันรื้นขึ้นมาคือมันภูมิใจมาก
นั่นก็คือหนูภูมิใจที่แม่ทอชุดให้หนูใส่
เวลาหนูใส่แล้วเหมือน
หนูได้รับความอบอุ่นจากแม่ค่ะ ได้รับความรักของแม่

ก็เพราะว่าเป็นฝีมือที่แม่ตั้งใจทอให้

ตรงนี้หนูก็มีแม่ก็ทอเสื้อมาไฟพี่เอเลย

ขอบคุณมากนะหวานพี่ขอบคุณมากนะลูก
จะเป็นอะไรไหมถ้าผมจะใส่เสื้อชุดนี้แล้วจัดรายการ

ผมจะลองว่าข้างไหนข้างหลังลูก

ตัวนี้ถักนานไหม?

แม่ได้วิชาความรู้นี่มาจากใคร

ป้าเนอพอทู

แล้วแม่เคยทอเอาไปขายบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะเพราะแม่ไม่มีตังค์ไปซื้อไฟ
แม่ทานเฉพาะใส่และให้ลูก

มาพี่สาวบ้างคุณป้า

คุณป้าเป็นพี่สาวของแม่หมูแก้วใช่ไหมฮะ

คนต่างคนก็ต่างมีครอบครัวไป

แล้วป้าล่ะครับป้ามีครอบครัวไหม?

มีแต่ก็รายได้เนี่ยบางทีเราก็ต้องแบ่ง
แบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดไหมครับ

เพราะอะไรถึงอยากช่วยน้องสาวคนนี้ครับ
เราเป็นพี่น้องกันเราจะช่วยเหลือกัน
เราเป็นพี่น้องกันเราต้องช่วยกันครับ
ผมก็ยังรู้สึกดีเลยครับเนี่ยคือน้ำใจที่เขามี
แล้วคนคนที่อยู่ทาง คนภูเขาเนี่ยนะครับจริงแล้วเนี่ย

พ่อครับตอนนี้ในบ้านเราเห็นบอกว่ามีหนี้สินด้วยเหรอ?

หนี้นี้ก็คือกู้มาทำอะไรครับ

ไล่ที่เห็นอยู่นี่นะครับคุณผู้ชมที่ปลูกข้าวโพดมากเลยบนบนเขาเนี่ยนะฮะ
ก็คือเช่าที่เขาอีกเหมือนกัน
อีกหนี้หนึ่งก็คือแม่ต้องไปกู้มาเพราะว่าเห็นบอกว่าค่าใช้จ่ายภายในบ้านด้วย

ทำไมแม่ถึงต้องตัดสินใจมารายการเกมต่อชีวิตครับ
เพื่อไปใช้หนี้แล้ว ถ้าถ้าได้ทุนจะเก็บไว้ให้เพื่อลูกการศึกษาให้เรียนจบปริญญาตรีค่ะ
ถ้าได้ทุนสักก้อนหนึ่งในวันนี้แม่จะเอาเงินทุนตรงนี้ไปต่อลมหายใจด้วยการใช้หนี้เขาก่อน

แล้วเงินอีกก้อนหนึ่งที่แม่บอกเอาไว้ว่าถ้าเผื่อว่าได้ทุนไปต่อชีวิตในวันนี้ก็คือ
อยากเห็นลูกประสบความสำเร็จในด้านการศึกษา

อยากมีทุนการศึกษาให้กับน้องหวานได้จบปริญญาตรี
มีใบปริญญามาให้แม่เห็นสักใบหนึ่ง

น้องก็จะได้สารฝันของน้องได้

ถึงแม้ว่าแม่มูแก้วนะครับจะไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ
แต่แม่ยอมเหนื่อยทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้เรียน
จะได้มีอนาคตที่สดใสมีอนาคตที่ดี

ตั้งใจที่จะตอบแทนพระคุณของผู้เป็นพ่อและแม่
ด้วยการเรียนให้จบปริญญาตรี
เพื่อนำความรู้กลับมาพัฒนาชุมชน
และส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพ่อแม่และคนในชุมชนนะครับ
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่มูแก้วกับการตอบคำถามสี่ข้อ
ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตครับ
ลายมือใดต่อไปนี้คือลายมือของ แม่หมู่แก้ว
ลายมือแปลมันจะเขียนแบบหัวมาโปง
ตัวที่สองเรียกไก่ขี้ฝึก